ได้รับการร้องเรียนจากแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ที่เธอบอกว่าลูกสาววัยห้าขวบของเธอนะ
ถูกญาติวัยสิบหกปีกระทำอนาจารย์
ด้วยการให้ลูกสาววัยห้าขวบอมอวัยวะเพศให้นะครับ
หลังทราบเรื่องผู้เป็นแม่ก็เข้าแจ้งความ
แต่ว่าผ่านมาสามเดือนแล้วเรื่องยังไม่มีความคืบหน้านะครับ
เรื่องนี้เพจหัวร้อนได้โพสต์คลิปเหตุการณ์
ขณะที่คุณแม่ท่านหนึ่งกำลังนั่งคุยกับลูกสาววัยห้าขวบ
หลังจากลูกสาวตัวน้อยของเธอถูกกระทำอนาจารย์
คลิปนี้มีความยาวประมาณ ห้า นาทีนะครับ
พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวข้อความที่ระบุว่า
อยากขอความช่วยเหลือลูกสาวอายุห้าขวบสิบเอ็ดเดือน
เล่าให้ฟังว่าถูกญาติวัยสิบหกปีซึ่งเป็นนักมวย
กระทำอนาจารย์ด้วยการให้อมอวัยวะเพศ

ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ครบสามเดือนคดียังไม่มีความคืบหน้า
คนกระทำผิดยังต่อยมวยออกทีวีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
และครอบครัวคนทำผิดยังด่าลูกสาวของเธอ
ที่ออกมาเรียกร้องนะครับ
ตัวเธอบอกว่าไอ้ที่เอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย
ออกมาเรียกร้องไม่ได้ต้องการเงินนะ
แต่ต้องการให้คนผิดติดคุก
รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
และที่สำคัญคือเป็นญาติกันด้วยเนี่ยนะครับ
ไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่แม่ได้พูดคุยกับลูกสาววัยห้าขวบ
ลูกสาวตัวน้อยพูดคุยเรื่องอะไรกัน

พี่พูให้หนูอม และหนูบอกว่าหนูไม่อม แล้ว พี่พุทธให้ตังค์หนูแล้วหนูบอกว่าหนูไม่เอา
พี่ภูทำพี่ภูพี่ภู เรียกเหรอหรือว่าไง
ครับ คือ ครับ เด็ก เขาก็

เขาก็ไม่โกหกเขาก็พูดสิ่งที่เขาเจอค่ะ
ตามภาษาเด็กนะในคลิปเด็กหญิงยังบอกว่า
โดนพี่ผู้ทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ในบ้านที่เกิดเหตุจะมีคนหรือจะไม่มีคนอยู่
แต่เธอก็ไม่กล้าร้องเรียกให้คนช่วย
นะครับก็ต้องเอาคลิปนี้เนาะ
ที่พูดคุยกับลูกไปให้ตำรวจได้ฟังกัน
แล้วก็ ให้เกิดความคืบหน้าเรื่องของคดีต่อไปนะครับ